คุณผู้ชมจำข่าวที่เราเล่าเมื่อวานได้ไหมคะที่กาญจนบุรีอะค่ะ
ที่ตอนแรกมีไปงานแต่งกันแล้วสุดท้ายทะเลาะกัน อืม
ปรากฏว่ามีคนถูกลุกหลงโดนยิงตายซึ่งคนที่โดนยิง
ก็เป็นญาติกับมือยิงครับมือยิงคือเบิร์ตอืม
ล่าสุดตำรวจจับตัวเบิร์ตได้แล้วนะคะ เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังวัด
เนินพระงามที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะผู้ตายเนี่ยชื่อในทน
อายุสี่สิบสองปีถูกยิงด้วยปืนไทยประดิษฐ์ไม่ทราบขนาด
เข้าที่ศีรษะนะคะใบหน้าแล้วก็หน้าอกรวมเจ็ดรู
ซึ่งนายทนคนนี้มีศักดิ์เป็นลุงของคนยิงก็คือในเบิร์ต ซึ่งเบิร์ตก็อยู่บ้านห่างจากจุดเกิดเหตุแค่สี่ร้อยเมตรเท่านั้นเอง
คนเจ็บอีกรายหนึ่งคือในฟิล์มค่ะฟิล์มจริงแล้วเนี่ยคือคู่กรณีโดยตรงนั่นแหละ
แต่จังหวะยิงเข้าไปเนี่ยฟิล์มอะไม่รู้เอี้ยวตัวหลบทันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่กระสุนมันถากหัวฟิล์มไปนิดนึง
แต่มันเข้าหัวในทนเต็มเต็มเลยนะคะหลังก่อเหตุเบิร์ตก็ขอมอบตัวสู้คดี
ตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนก่อนที่ช่วงเที่ยงก็จะนำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นี่คือในเบิร์ตนะคะ เบิร์ตเล่าแบบนี้ว่า เขากับฟิล์มเนี่ยทะเลาะกันมานาน
กระทั่งวันเกิดเหตุฟิล์มพร้อมกับพวกอีกแปดคนเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปร่วมงานแต่งงานในหมู่บ้าน
จังหวะที่ฟิล์มขี่รถผ่านหน้าบ้าน
นายทนที่มีศักดิ์เป็นลุงก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามกลุ่มในฟิล์มไป

คือในทนเนี่ยเขาตั้งใจจะเป็นตัวกลางในการช่วยเคลียร์ปัญหาให้
เพราะว่าแก๊งสองแก๊งนี้ทะเลาะกันมานานแล้ว
แล้วก็เคยมีผู้ใหญ่เป็นคนกลางมาเคลียร์ให้ก็หลายครั้งแล้วแต่มันไม่จบสักที
ตัวเบิร์ตเองก็นั่งรถกระบะตามไป
ไปถึงตรงจุดเกิดเหตุยังไม่ทันได้เจรจาอะไรเลย
ก็เห็นฟิล์มเนี่ยเดินดุ่มเข้ามาหา
เบิร์ตก็เลยยิงก่อนเลยเปิดเองก่อนเลย
โดยไม่รู้ว่าลุงยืนอยู่หลังฟิล์มจะถูกลูกหลง
กระสุนเข้าไปที่ร่างกายจนเสียชีวิต
พอตั้งสติได้ก็เลยมามอบตัวขอสู้คดี
ตำรวจใช้เวลาทำแผนประกอบคำรับสารภาพแค่สิบนาทีนะคะ
แล้วก็คุมตัวเบิร์ตขึ้นรถกลับโรงพัก
ข้อหาก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นและพยายามฆ่า

ตอนนี้อยู่ระหว่างเรียกตัวมาสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่บ้านของฟิล์มคนเจ็บนะคะ
ก็เจอแม่เจอภรรยาแล้วก็ญาติของฟิล์มอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย
แม่ของฟิล์มเนี่ย นำกรอบรูป ใส่ประกาศนียบัตร
จากการเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการรุ่นปี สองห้าหกสี่ ผลัดที่ หนึ่ง
สังกัดโรงเรียนการบินมาให้นักข่าวดู

นี่เพิ่งจะปลดประจำการมาเองนะแล้วก็ไปร่วมงานแต่งเนี่ย
คือแม่บอกว่าก่อนที่ลูกชายจะออกจากบ้านเนี่ย
เอาประกาศนียบัตรใบนี้มาอวดแม่ด้วยความภาคภูมิใจอยู่เลย
เพราะลูกมีความฝันอยากจะสร้างครอบครัว
แล้วก็ออกมาดูแลภรรยาที่กำลังตั้งท้องได้สองเดือน
แล้วก็วางแผนว่าจะ บวชเรียนทดแทนบุญคุณของแม่
พอลูกออกจากบ้านไปไม่ถึงห้านาทีเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์นี้เลยค่ะ
ก็นั่นแหละเขาก็ตั้งใจจะออกมาทำมาหากินอะ
ก็จะสร้างครอบครัวแล้วแหละเขาก็ เริ่มแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วเนอะ
ก็บอกกับน้าเขาว่าหนูจะบวช
ลูกขับรถจะกลับบ้านแล้วแล้วคนตาย เรียกดักหน้า
แล้วเหมือนแล้วก็มีคนล้อมแล้วก็ผู้คนยิงอะ
รถกระบะมาถึงก็จ่อยิงเลย

เราก็ถามว่าเอ๊ะอาการของฟิล์มตอนนี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่าล่าสุดเมื่อวานนี้เห็นบอกว่าไม่ได้โดนกระสุนเข้า
ไปแบบจังจังใช่ไหม ก็เหมือนเขาว่าถากไปแล้วก็เลยทำให้กระสุนเนี่ย
เจาะเข้าที่ร่างของลุงทนก็เลยลุงทนเลยตาย แต่แม่บอกว่า อาการของฟิล์มตอนนี้ทรงตัว แล้วหมอพูดทำนองให้ครอบครัวทำใจอะ
แม่ก็เลยแบบเศร้าทุกข์กันใหญ่เลยค่ะ ภรรยาของฟิล์มก็บอกนักข่าวทั้งน้ำตาบอกว่าก่อนที่ฟิล์มจะปลดทหารเนี่ย
ยังเพิ่งพูดกับเธอเองว่าฟิล์มจะเป็นพ่อที่ดีนะ
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยฟิล์มก็บอกฟิล์มไม่เคยปล่อยให้ตัวเธอต้องลำบากเลย
ช่วงที่เป็นทหารอยู่ก็ส่งเงินให้ใช้ตลอด ส่วนฝั่งคนก่อเหตุที่อ้างบอกว่าฟิล์มเนี่ย
เอามีดลงอาคมที่เหน็บเอวออกไปแทงเธอก็ขอยืนยันเลยว่ามันไม่เป็นความจริง
เพราะมีดไม่ได้ถูกหอดออกมาใช้ด้วยซ้ำ
จะมีน้องในสองเดือนเขาก็บอกว่าจะเป็นผู้ดีนะ
รอนะหนูก็บอกว่ารอ รอเธอก็มา
เขาก็มาวันเดียวเขาก็โดนยิง
ดงว่านี่คือคำพูดสุดท้ายที่ที่พี่ฟิล์มพูดกับเราก่อนจะเกิดเหตุใช่ไหมพี่ ใช่เขาบอก

จะเปลี่ยนตัวเองนะ เราจะเป็นความตัวใหม่เป็นพ่อที่ดีให้ลูกเรานะ
นี่ค่ะเธอพูดไปก็ร้องไห้ไปนะคะท้องอยู่สองเดือนด้วยอะ
เราไปที่งานศพของในทนนะคะ
ญาติญาติก็นำร่างไปทำพิธีรดน้ำศพที่วัดเนินพระงาม
บรรยากาศก็โศกเศร้าไม่แพ้กันเลยค่ะแม่ในทนเป็นตัวแทนครอบครัวไปจุดทูปหน้ารถกู้ภัย
เชิญวิญญาณลูกชายมาที่สาราจับมือลูกชายมานะคะ
เหมือนบอกลาครั้งสุดท้ายอะค่ะแม่เล่าบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ลูกแม่เป็นคนดีเป็นที่รักของเพื่อนฝูง
ชอบเข้าไปเป็นตัวกลางในการช่วยเหลือคนอื่นเคลียร์ปัญหา
เพราะไม่อยากให้คนมีปัญหาหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกัน
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เหมือนกันตั้งใจจะไปช่วยเคลียร์
แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าโดนลูกหลงซะเองแต่แม่ก็บอกเมื่อก่อนเนี่ย
ช่วงไม่นานมาเนี่ยหมอดูก็เพิ่งมาทักลูกเองว่าเนี่ย
ชะตาจะขาดไปไหนมาไหนให้ระวังตัวนะ

พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแม่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน
เขาก็เป็นคนดีเขาก็ไม่เคย ไปทำเลือดหลอนอะไรใครที่ไหน

มีแต่จะไปเคลียร์อย่างเดียวถ้าลูกหลานทะเลาะกันเขาก็จะไปเคลียร์อย่างเดียว
แม่ก็เสียใจแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีบอกว่า
เบิร์ตเนี่ยรับสารภาพว่าปมการก่อเหตุเกิดจากเบิร์ตและฟิล์มเคยทะเลาะกันมาก่อน
ถึงขั้นมีการไปเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ท้าทายกันอยู่บ่อย
ซึ่งตำรวจก็นำตัวในเบิร์ตไปฝากขังศาลจังหวัดกาญจนบุรีวันพรุ่งนี้นะคะ